ตำรวจยังไม่สรุปคดีที่มีคนนำเลือดหมูไปปลาใส่ที่หน้าห้องเรียนของครูชั้นอนุบาลที่จังหวัดชัยนาธนะครับ
ขณะที่ครูนั้นยืนยันว่าไม่มีศัตรูที่ไหนนอกจากการออกมาเปิดประเด็นเรื่องอาหารกลางวันของโรงเรียนไม่มีคุณภาพ

ถ้าผมเบื่อก๋วยเตี๋ยวนี่ผมกินจนโอ้โหผมเบื่อแล้ว
จนหน้าผมจะไปเส้นหมดแล้ว
นี่เป็นเสียงสะท้อนของเด็กที่พูดถึงอาหารกลางวัน
ที่พวกเขาทนกินมาด้วยเมนูซ้ำซาก
จุดเริ่มต้นที่ทำให้ครูสาวสอนชั้นอนุบาลแห่งหนึ่ง
ในอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาธ
เรียกร้องให้โรงเรียนคืนคุณภาพชีวิตที่ดี
ด้วยอาหารที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ
แต่กลับถูกคมคู่จากผู้ไม่หวังดี
สาดเลือดสดใส่หน้าห้องเรียนหมายให้ครูหวาดกลัว
ครูสาวยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
และมั่นใจว่าการถูกคุกคามครั้งนี้
มีปมเหตุจากปัญหาอาหารกลางวัน
ซึ่งเธอเองเรียกร้องมานานแรมปี

ว่าเป็นใครเพราะเราไม่รู้เราไม่ทราบ ผู้อำนวยการโรงเรียนออกมาชี้แจงว่า
เหตุการณ์สาดเลือดหมูหน้าห้องเรียน
ไม่เกี่ยวข้องกับแม่ครัวที่โรงเรียน
ว่าจ้างมาทำอาหารกลางวัน
ยืนยันโรงเรียนทำอาหารถูกหลักโภชนาการทุกประการ
หากบางครั้งหาวัตถุดิบไม่ได้

แต่ก็ยังคงสารอาหารครบถ้วน
ผมก็ไปตรวจสอบทุกวันนะครับแล้วก็เรื่องการทำอาหารเนี่ย ถือแล้วก็ทำถูกต้องทุกประเด็นทุกอย่างนะครับ ถูกต้องถูกต้องทุกประเด็นแล้วภาพที่เป็นภาพมาม่าหลุดออกมาแล้วก็เด็กๆเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเบื่ออาหารโรงเรียนอะ อาหารโรงเรียน จำเจหรือว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นยัง ไงคะโอ้ อันนั้น อันนั้น คงจะไม่ จริงแล้ว บาง คนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบไอ้เรื่องมาม่านะครับ
จริงแต่ว่าด้วยมันเกิดเหตุการณ์อย่างที่ ผู้รักษาการแถลงข่าวไปว่า มันมันตรงกับวันไหว้เจ้าแล้วพอวันรุ่งขึ้นมาเนี่ยมันหา
มันหา วัตถุดิบยาก

เราก็ตกลงแล้วตามสัญญาทำทีว่าอะไร
สัญญา จัดจ้างอะไรก็มี
การตรวจสอบตรวจรับมันก็มีถูกต้องหมด

มันไม่น่าจะไปโยงก่อนในเรื่องของเลือด
ความเลือดมันก็เป็นประเด็นของตำรวจไปนะครับ
ตรงนี้โรงเรียนขอชี้แจงแค่นี้นะครับ
ก็ปะหน้าไง อ้าวทำจัดฉากไง มาดูอาหารกลางวันเด็กเถอะ ขอเปลี่ยนแม่ครัวเลยขอร้อง ถ้าขืนอยู่อย่างนี้ไม่ไหวแน่ ตรวจสอบก่อนถ้าครูอ้อมไปก็ไม่ยอมเหมือนกันถ้าครูอ้อมไปพวกนี้เขาก็จะย้ายหลานลูกหลานเขาไปอยู่ แล้วขอเปลี่ยนแม่ครัว ก่อนจะเปลี่ยนต้องตรวจสอบก่อนนะ
ขณะที่กลุ่มผู้ปกครองรวมตัวกันมาที่โรงเรียน
เพื่อปกป้องและให้กำลังใจครูสาว
ที่ช่วยเป็นปากเสียงให้กับลูกหลาน
พร้อมขอให้ตรวจสอบงบประมาณอาหารกลางวันโรงเรียน

ส่วนผู้ก่อเหตุจะมีแรงจูงใจมาจากอะไร
ก็คงต้องให้เป็นหน้าที่ของตำรวจรวบรวมหลักฐาน
เพื่อไขความกระจ่างให้ผู้เสียหาย

อำนาจอัญญธนาถ่ายภาพ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน